คุณผู้ชมครับและในโอกาสพระพิธีบรมราชาพิเศษ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัทไปรษณีย์ไทยได้จัดทำ
ราปริศนียากรชุดพิเศษนะครับเพื่อที่จะเป็นที่ระลึกในวันมหามงคล
และบันทึกเรื่องราวพระราชพิธีครั้งประวัติศาสตร์ในรอบ หกสิบเก้า ปีของประเทศไทย
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ ติดตามจากรายงานครับ
วันแรกของการจำหน่ายตราไปรษณียากรที่ระลึกชุดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกรัชกาลที่สิบ
วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งตรงกับวันประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
ประสบนิกรต่างร่วมเป็นผู้บันทึกประวัติศาสตร์ผ่านการสะสมตราไปรษณียากรที่ระลึก
สำหรับนักสะสมวันแรกของการจำหน่ายคือวันสำคัญ
เพราะจะได้ตราประทับพิเศษชุดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพร้อมตราประจำวัน
โดยมีเฉพาะที่ทำการไปรษณีย์บางสาขา เพื่อเพิ่มคุณค่าในการสะสม
และเป็นการบันทึกเรื่องราวสำคัญในวันมหามงคล คำว่าราชดำเนินก็เป็นแปลได้ว่า
เป็นทางที่พระราชา เสด็จ อะเพราะนั้นก็เลยก็นักสะสมจริงๆเขาก็อยากจะมาที่ปนราชดำเนิน
ก็เลยต้องมาซื้อสแตมแล้วก็ซื้อซองแรกจำหน่าย
เพื่อที่จะมาประทับตาที่ระลึกแล้วก็ประทับตาประจำวัน
แล้วก็เขียนส่งให้เพื่อนๆเพื่อที่จะเก็บในกลุ่มสะสมสแตมป์
เพื่อที่จะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ตราไปรษณียากรที่ระลึกชุดประวัติศาสตร์
พระราชพิธีบรมราชาภิเษกในรัชกาลที่สิบ
เป็นชุดที่สองถัดจากเมื่อครั้งพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในรัชกาลที่เก้า

สำหรับความพิเศษในการจัดสร้างตราไปรษณียากรที่ระลึก
ชุดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งนี้
พร้อมกับใช้เทคนิคพิเศษพิมพ์ห้าสีและปั๊มดุลนูน
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของโลก
จะมีการอัญเชิญพระฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน
นะคะแล้วก็จะมีฉากหลังเป็นรูปพระบรมมหาราชวัง
เพราะว่าพระมหากษัตริย์กับพระบรมมหาราชวัง

แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
พระราชพิธีนั้นจัดขึ้นในบริเวณพระบรมมหาราชวังด้วยนะคะ

ถูกอัญเชิญขึ้นมาไว้บนดวงสแตมป์ด้วย
ก่อนหน้านี้ปรายศนีย์ไทยได้จัดสร้างตราปรายศนียากร
ชุดที่เกี่ยวเนื่องกับรัชกาลที่สิบมาแล้ว
อาทิ ชุดที่ระลึกทรงบรรลุนิติภาวะ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
ชุดที่ระลึกเนื่องในวโรกาสคล้ายวันสถาปนา
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
และชุด หกสิบสี่ พรรษา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ที่นำเสนอพระชายาลักษณ์ในกิจกรรม
ในส่วนรัชสมัยรัชกาลที่สิบ
ชุดแรกคือชุด หกสิบห้า พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา
ชุดวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ หกสิบหก พรรษา
ตราไปรษณียากรทั่วไปเพื่อการใช้งานมี สิบสอง ชนิดราคา
ถือว่าเป็นตราปรายศนียากรพระบรมชายาลักษณ์ชุดแรก

และตราปรัชนียากรที่ระลึก
ชุดพระราชพิธีบรมราชาพิเศษรัชกาลที่สิบ
วรชิตวงทอง นนจิรันดรถ่ายภาพ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจ ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน